เหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีค่ะเป็นเหตุสลดนะคะ
ที่พ่อเลี้ยงก่อเหตุยิงลูกเลี้ยงจนเสียชีวิตค่ะ
ที่คือยิงแบบระยะเผาขนจ่อไปกลางลำตัวเลยค่ะ
สาเหตุมันเป็นเรื่องของการเปิดเพลง
พ่อเลี้ยงอ้างว่าลูกเลี้ยงเปิดเพลงเสียงดัง
ไปเตือนแล้วว่าให้เบาเสียงเพลงหน่อย
แต่กลับถูกลูกเลี้ยงท้าทายไปคว้าปืนยิงใส่เลยนะคะ
ลูกเลี้ยงที่เสียชีวิตชื่อว่านายประเสริฐสันทาลุในอายุสามสิบหกค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองระยะเผาขนกลางอกเลยค่ะ
เลือดท่วมเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
บ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดวันนี้นะคะประมาณตีห้า
ตำรวจสพบทองพร้อมด้วยกู้ภัยไปตรวจสอบค่ะ
ไปชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นแล้วก็ไปรวบรวมหลักฐานด้วยนะคะ
พ่อเลี้ยงที่เป็นผู้ก่อเหตุนายภัยรัฐแซ่ลิ้มอายุห้าสิบแปดไม่ได้หนีไปไหน

ปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกและเครื่องกระสุนวางอยู่หน้าโต๊ะทีวีครับ
นี่คือหลักฐานชี้ให้ดูเลยว่านี่ปืนกระบอกนี้ที่ใช้ก่อเหตุ

นี่ค่ะกระสุนก็ยังเหลืออยู่
นำตัวไปสอบปากคำที่สพบทองนะคะ
เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
เป็นบ้านชั้นเดียวก็อยู่ติดกันหลายหลังนะคะ
ก็คือบ้านของนายภัยรัฐพ่อเลี้ยงที่เป็นผู้ก่อเหตุ
ก็อยู่ติดกับบ้านของนายประเสริฐลูกเลี้ยงที่เสียชีวิต

ญาติมารวมตัวกันเตรียมสถานที่จัดงานศพค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับนางบุญมาแก้วคำอายุห้าสิบ
นางบุญมานี่มือยิงคืออดีตสามี
ส่วนผู้เสียชีวิตคือลูกอย่างนี้ค่ะ ครับ
บอกว่าตัวมือยิงเนี่ยเลิกกันมาสองปีแล้วนะคะ
ต่างคนต่างอยู่ปกติก็จะอยู่กับลูกชาย
ภาพซ้ายมือก็คือลูกชายอะนะคะ
ก็คือลูกเลี้ยงที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
เมื่อคืนนี้ตัวนางบุญมาบอกว่าฉันไม่ได้อยู่บ้าน
ไปนอนบ้านน้องสาวก็อยู่แถวนี้นั่นแหละ
ดึกดึกได้ยินเสียงตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
นายภัยรัฐตะโกนเตือนลูกชาย

ไปแป๊บเดียวได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัดนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงนายภัยรัฐผู้ก่อเหตุตะโกนบอกว่า
ฉันยิงลูกเธอตายแล้วนะ

ทีนี้เขาก็ตะโกนบอกว่ากูยิงลูกมึงตายแล้ว
เขาเขาตะโกนบอกสามทีค่ะก็เลยวิ่งมาเลยค่ะ
คือคือสามีเรานะตะโกนบอกเรา ค่ะ เขายังเล่า

ก็วิ่งมาเขาเห็นเขาเดินตามทางอยู่

ตะโกนบอกที่สีหน้าท่าทางเขาเป็นยังไงครับ

ไม่ได้แบบไม่ไม่ดูอะไรเลยค่ะ
ยิงเสร็จแล้วเขาก็ออกไปเลย ไม่ค่ะไม่ ปกติเลยค่ะ ทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อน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

ผู้เสียชีวิตเขาก็ไม่ได้เปิดเพลงดังอะไรขนาดนั้นนะ แต่อาจจะด้วยความที่ว่ามันดึกมากแล้ว เพื่อนบ้านก็หลับกันหมดแล้วก็เลยเป็นเหตุทำให้มันเกิดเรื่องนี้ค่ะ อืม ครับ

คนเดียวนะคะ นี่เห็นไหมเขารำ เขาไม่ สนใจอะไรเขาชอบร้องรำทำเพลงเพื่อนบอกร้องเพลงไปด้วยอะไรด้วย แล้วลำโพงเดี๋ยวมาดูค่ะลำโพงต้นเรื่องที่เพิ่งซื้อมาสามร้อยยี่สิบซื้อมาจากเพื่อนเนี่ยค่ะ คุณเนติชาวนักข่าวของเราเลยลองให้เพื่อนก็คือคุณจันศรีที่ขายครับ อ๋อล่าสุด แล้วก็เพิ่งซื้อลำโพงมา นี่นะฮะ ลำโพงนี้ให้อะ เปิดดูหน่อยซิ ไอ้ที่ว่าเสียงดังอะมันดังขนาดไหน คุณจันศรีก็ อ่า ลองเสียงเหรอ เออ
ว่าปกติผู้ตายเขาไม่ได้เปิดเพลงดังอะไรมากมายเดี๋ยวลองฟังดูก็แล้วกันค่ะ
แต่ก็เอาจริงนะคะเราก็ไม่ทราบว่าจังหวะที่เกิดเรื่องเนี่ยเขาเปิดความดัง
ขนาดไหนถูกไหมความ ดังมันก็มีหลายระดับเนอะลำโพงอะ ใช่
แล้วก็เนี่ยนักข่าวของเราเอาไมค์ไปจ่อด้วยไง ก็เลยอาจจะไม่แน่ใจ
บางคนก็อาจจะบอกดังบางคนก็อาจจะบอกไม่ดังใช่ไหม แต่สำคัญคือช่วงเวลาในการเปิดเพลงพี่อุ๋ย
ว่าคุณเปิดกี่โมงอะไรแบบนี้นะคะเหมือนที่เพื่อนบอกว่าอาจจะเปิดดึกไปหน่อยหรือเปล่า
แต่มาถึงขั้นยิงกันตายมันก็ไม่ใช่เรื่องนะคะใช่มันก็ไม่ใช่นะคะ
ก็ทางตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุอยู่บนรถคุมตัวผู้ต้องหาเตรียมจะนำไปฝากขังค่ะครับ
ก็เล่าให้ฟังว่าผู้เสียชีวิตเป็นลูกเลี้ยงเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กรักมากรักเหมือนลูกแท้
สาเหตุก็เรื่องของการเปิดเพลงจริง
พ่อเลี้ยงที่เป็นผู้ก่อเหตุบอกว่าก็ลูกเลี้ยงคนนี้เปิดเพลงเสียงดังมาก
เปิดทุกวันเปิดดึกด้วยค่ะ ดึกดึกดื่นเตือนก็ไม่ฟังเลย
เนี่ยค่ะก็ครั้งนี้คือพ่อก็ไปเตือนพ่อเลี้ยงไปเตือน
แต่ลูกเลี้ยงพูดท้าทายค่ะยิงสิยิงสิยิงเลย
พ่อเลี้ยงเลยโมโหเลือดขึ้นหน้าเลยไปคว้าปืนมายิงจริง
เขาเมามาแล้วตอนนี้เขามาเปิดเพลงเสียงดัง แล้วเขาก็ร้องตามด้วย
ผมก็เลยออกมาเตือนเขามาเคาะประตูเขาบอกว่าเอ้ยเปิดเพลงเสียงค่อยหน่อย
แล้วพอดีเขาเปิดประตูออกมาเขาเห็นปืนผม
ผมก็จะถือปืนไปขู่เขาให้เขากลัว
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าพ่อยิงผมเลยผมยิงผมเลยผมก็เลยยิง

เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะนำ
ตัวไปฝากขังและดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปค่ะ